เตือนกันไว้หน่อยนะฮะที่บุรีรำนะครับนี่มีคนร้ายเนี่ยออกอารวาสนะฮะ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องระวังเลยนะ นี่ครับเป็นผู้หญิง ค่ะ
จะอาศัยขี่จักรยานยนต์ตระเวนหาบ้านที่มีคนเท่าคนแก่อยู่ลำพังคนเดียว
นะที่บุรีรำนะฮะหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำหลายหมู่บ้านนะครับ
ทำเป็นมาตีสนิทมาถามนู่นนี่นั่นแล้วขโมยเงินไปเลย
อย่างคุณยายสวัยแก้วไทยสงศ์อายุเก้าสิบปีนี่ ต้องคุณทวดแล้วล่ะ
คุณยายทวดเลยนะเนี่ยเป็นชาวบ้านโนนตะคล้อนะครับ
ตะบนบ้านครูอำเภอนาโพนะทวดสวัยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
อยู่บ้านคนเดียวมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักสามสิบสี่สิบนี่แหละ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน มาถามหาลูกสาวอ่า
แต่ลูกสาวของทวดเนี่ยเป็นครูก็ไม่อยู่อยู่แล้ว
ก็บอกเอาลูกไปทำงานจากนั้นผู้หญิงคนนี้เนี่ย
คงจะรู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วอายุเก้าสิบนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ลูกสาวนะฮะเข้ามาถึงเนี่ยนั่งประชิดตัว
รูดซิปเสื้อคอกระเช้าที่คุณทวดเนี่ยแกใส่อยู่ แล้วก็ล้วงเอาเงินที่ลูกชายเนี่ย อืม
โอ้โหจังหวะลูกชายเนี่ยเพิ่งส่งเงินมาให้นะ
ก็เลยเก็บไว้ในเสื้อคอกระเช้าหมื่นสาม หยิบไปดื้อได้ไปหมื่นสามนะฮะ
เป็นเงินเท่าไหร่ยายคือพอหยิบเงินเสร็จปุ๊บเนี่ย
เดินเลยเดินหนีไปเลยแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปอย่างหน้าตาเฉย
คือคุณทวดแกก็โอ้โหแกตามไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวหรอก
ก่อเหตุดื้อแบบนี้เลย ใช่แกบอกแกก็พยายามเรียก
เอาเงินคืนเอาเงินคืน คือไอ้คนนั้นมันไม่ไม่หันมามองเลยอะ
เห็นว่าคนแก่ไม่มีเรี่ยวมีแรงตามอยู่แล้วขี่จักรยานยนต์ไปเลย

เด้อ ออกไปมันก็บ่ห่างบ่มีดอกมันสิ บาปมันสิให้สิมา หามาเอาเงินผู้เฒ่าสาธุ ต้องยืนอยู่นี่ล่ะ ยายก็นั่งอยู่ที่ละเพิ่นเสียก็ใช้
อืม ฮะ มานั่ง เขามานั่งคู่คู่กับยายเลย
ทวดแกเสียงเรี่ยวแรงยังแทบ ไม่ได้ยิน
เห็นไหมจะไปตะโกนเรียกจะเอายังไงอยู่กับคนร้ายเนี่ยฮะ
ทำแกลงได้ยังไงคนร้ายแบบใจร้ายมากเลยอะ
คาดว่าจะเป็นคนนี้นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะครับ
อีกหลังหนึ่งก็โดนนะครับนี่คุณยายคุณยายโหนเศษมากอายุหกสิบเก้าปี
นั่งอยู่ซ้ายมือนี่นะคุณยายโหน
นี่คุณยายบอกคืออยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้
ของยายโหเนี่ยแกบอกคนร้ายขี่จักรยานยนต์มามาจอดหน้าบ้านเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ยายแกขายของมาขอซื้อมะนาวที่วางขายอยู่หน้าบ้าน
บอกราคาเรียบร้อยผู้หญิงคนนี้บอกขอซื้อข้าวสารเพิ่มด้วย
เอาข้าวสารเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเจ้าด้วยอย่างละกิโลนี่เห็นไหม
ยายก็ตักใส่ถุงให้นะเข้าไปตักข้าวสารในครัว
พอออกมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังลูบคลำล้วงอยู่แถวใต้เตียงนอน
ที่ยายเนี่ยเอากระเป๋าเงินกับพวกเอกสารเนี่ยใส่เอาไว้ตรงนั้น
แต่ทีแรกยังไม่ได้เอกใจอะไรนะผู้หญิงคนนี้ก็บอก
นี่เห็นไหมใต้เตียงนอนเขาจะมีพวกกระโปรงกระเป๋าเก็บงงเก็บเงิน
พอยายออกมาปุ๊บเขาทำท่าแบบมีพิรุธแล้วบอก
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยวเดี๋ยวฝากมะนาวกับข้าวสารไว้แป๊บนะ
เดี๋ยวมาเอาผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่กลับมา
ยายเริ่มเอกใจ เลยไปดูกระเป๋าเงินที่เก็บไว้ใต้เตียง
เงินหายหมดแล้วฮะ หายหมดแล้วครับ
ก็เลยเรียกลูกเรียกหลานที่อยู่แถวนั้นเนี่ยให้มาช่วยกันดู
แต่ไม่ทันแล้วคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีหายไปแล้ว
ยายก็บอกแกจำได้แม่นเลยนะผู้หญิงคนนั้นนะ
ดูอ้วนหน่อยผิวดำริมฝีปากดำอะไรพวกนี้
นี่จุดทูบดำเลยยายก็เลยจุดทูบดำเลย
จุดทูบดำเลยนะเพื่อจะขอให้ตามตัวคนร้ายเจอ
ลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
จับได้หมองใดหมองหนึ่งเด้อจะให้มันหวิดมันมาเหตุทำลายผู้ขามันมา เหตุผู้ขาเนี่ยเถาแล้วมันมาต้มมาตัวจะให้มันรอดเจ้ารอดนายให้มันได้เจอเจ้าเจอนายเด้อจังไหนก็ได้ ให้ตำรวจจับได้ คือให้ตำรวจจับได้ใช่ไหม
เฮ็ดอยู่หม่องใดก็ให้เพิ่นเห็นเพิ่นพ่อเด้อเออสุขาเทวดาเอ้ยไหนเบิ่งเอายายอยากตบจักบาทอยู่ โมโหอยู่จากบักกอกใส่ทวนเลยว่าแต่เห็นหน้าจำได้เท่าเดี๋ยวนี้รถมันก็จำได้ยายน่ะ ทะเบียนรถบ่เห็น คือโมโหอยู่ นี่ทะเบียนรถจำไม่ได้แต่จำหน้าได้
คนนี้ถ้าใช่ไม่ใช่อย่างไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ

ผู้ต้องสงสัยยายบอกถ้าเจอจะเขกหัวเลยนะ
กระเป๋าเงินของยายโหนที่ถูกคนร้ายเอาไปเนี่ยมีบัตรประชาชนนะครับ
แต่ที่สำคัญก็คือคุณยายแกเขียนรหัสกดเงินใส่กระเป๋าไว้ด้วย
ล่าสุดสพนาโพที่คุณยายไปแจ้งความตรวจสอบให้แล้วนะครับ
ไปเขียนใส่กระเป๋าไว้เนี่ยคนร้ายได้ไปก็ยุ่งเหมือนกัน
คนเท่าคนแก่บางทีท่านจำไม่ได้อะเนาะพี่อุ๋ยก็จะจดเขียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย